ซอลไทยลีกกันบ้างนะครับฟุตซอลไทยลีกในรูปการใหม่นะครับ
ที่สองของฤดูการแล้วที่บางกอกอารีน่าปาจีนบุรีไฮเวย์
ได้จากวรุษหวังสมาแอลเตียโกโมราสุกรสังอม และสุปกรณ์บวรรัชดากุล
และปิดท้ายด้วยพีรพัฒน์แก้ววิไลครึ่งแรกนำถึง ห้าศูนย์ ครับ
ครึ่งหลังปาจีนบุรีไฮเวย์ยังทวงประตูคืนไม่ได้
ส่วนปราจีนบุรีไฮเวย์แพ้สองนัดรวดยังไม่มีแต้มครับ
โปรแกรมคู่อื่นที่สนามประกอบอารีน่านะครับห้องเย็นท่าข้ามกำลังแข่งขัน
อยู่กับธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับก็ถ่ายทอดสดทางยูทูปไทยรัฐ
แล้วก็เฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตติดตามกันได้แล้วก็มีบันทึกการแข่งขันด้วย
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ
ส่วนคู่ที่แข่งขันที่อาคารกีฬาเวทสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับเกษมบัณฑิต
เสมอกับสิงห์สมุทรสาครไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง